ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาพูดคุยเรื่องก็ถือว่าใกล้ตัวเหมือนกันนะคะ
สำหรับการปรับปรุงเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร
ทางคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการปกครองท้องถิ่นเขาเสนอบอกว่า
จะให้ยกเลิกสอขอที่มาจากการเลือกตั้งก็คือสมาชิกสภาเขตนี่แหละ
เรื่องนี้คนเห็นด้วยก็เห็นด้วยคนคัดค้านก็คัดค้าน
ไปฟังทั้งสองเหตุผลนี้กันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เมื่อวันก่อน มีคนส่งไลน์ผ่านหน้าจอเข้ามา
ถามว่า เรื่องที่เขาจะยุบสขหรือสมาชิกสภาเขตเนี่ย
ตกลงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังปรับปรุง
เขากำลังจะปฏิรูปเรื่อง เรื่องนั้นเรื่องนี้
ปฏิรูปเรื่องการปกครองปฏิรูปเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่น
เรื่องของสขก็อยู่ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
การปฏิรูป การปกครองส่วนท้องถิ่น
ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยใช่ครับ
เพราะว่าคณะกรรมธิการชุดหนึ่ง
ชื่อว่าคณะกรรมธิการปกครองท้องถิ่นของสปท.
เขามีมติยกเลิก สมาชิกสภาเขต

สุขประเสริฐ เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการ
สขเนี่ยมีมาแล้วสามสิบสองปีนะครับ
เป็นเรื่องของคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพที่บ้านมีรั้วไม่ค่อยรู้หรอกครับว่า
สขทำหน้าที่อะไร สกทำหน้าที่อะไร
แต่คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย เขาจะรู้ ว่า สขทำหน้าที่อะไร
ต่างกับสกยังไง เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ของชุมชนยังไง
ลองฟังเหตุผลของพลเอกนครสุขประเสริฐหน่อยสิครับ
พลเอกนครสุขประเสริฐให้เหตุผล ถึงเรื่องที่ จะมีการยกเลิกสขว่า
ข้อแรกคือเพื่อให้สอดคล้องกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติ
เพราะผลงานของสข.
ที่ผ่านมา คือการเป็นผู้แทนของกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง
สขใช้บทบาทเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนเองมากกว่าคำนึงถึง
ประโยชน์ของส่วนรวม หรือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่
สขเป็นตัวแทนของฝ่ายการเมือง เช่นเป็นหัวคะแนนพิทักษ์คะแนนเสียงให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งโดยเฉพาะ

สขทำให้ผู้อำนวยการเขตขาดความเป็นอิสระในการทำงานนี่
แล้ว ในชุดนี้ เมื่อยกเลิกสขแล้วเนี่ยอาจจะแล้วจะยังไง
ปรากฏว่าพอยกเลิกสอขอแล้วเนี่ย เขาไปออกแบบใหม่
ให้มีตัวแทนของภาคประชาชนเข้ามาทดแทน
แล้วให้ใช้ชื่อว่าคณะกรรมการประชาชมเขต
หวังจะให้เป็นกลไกเชื่อมระหว่างภาคราชการและประชาชน
อ้าวแล้วคณะกรรมการที่ว่าเนี่ยมายังไง
ก็คือว่า จะมีการเลือกสรรลักษณะเดียวกับสรรหาวุฒิสภา
เพื่อจะได้บุคคลที่มีคุณสมบัติหลากหลายมาทำงาน
โดยวิธีการคัดเลือกกันเอง
มีกรรมการมาจากตัวแทนประชาชนที่มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่
ซึ่งแบ่งสัดส่วนมาจากกลุ่มอาชีพ กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิ
ภาคประชาชนรวมกันแล้ว ยี่สิบ คน
ให้มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละสองปี
และห้าม เป็นเกินสองวาระ นี่คือคณะ ชุดนี้ที่จะมาทำหน้าที่แทนสข.
พอเป็นอย่างนี้ก็มีคน เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เสียงที่ออกมาตอบโต้มีน้ำหนักน่าจะเป็นคนนี้ครับ

คุณทวินเนี่ยเคยเป็นผู้อำนวยการเขตมาก่อนนะ
แล้วตอนหลังก็ลาออกมาเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์

เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่างกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับพรบกทม เมื่อปีสองห้า
คุณทวินตั้งคำถามไปถึง
คณะกรรมธิการชุดนี้ว่า

จึงยังมีสมาชิกสภาเทศบาลมีมีอบต.

และสมาชิกสภาท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้ง

กลับจะให้มีเลือกตั้งเป็นกรรมการ

แต่จะมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
มันเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ถ้าคณะกรรมธิการมีความคิดเรื่องสข.
ที่มาจากการเลือกตั้งเพียงเท่านี้
ก็เท่ากับว่าผู้บริหารท้องถิ่น

ก็มีสภาพเหมือนที่พลเอกนครกล่าวถึง

ก็คือว่าผมเสียดายที่คณะกรรมการ
มีความคิดถอยหลังโดยไม่มองอนาคต

บอกว่าที่อ้างว่าสขเป็นหัวคะแนนฝ่ายการเมือง

เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องปกติ

แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้แหละ

แม้แต่ตำรวจทหารก็มีข่าวว่า

ให้นักการเมืองเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทุกคนก็ตาม

ประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลาย

ทำหน้าที่หาเสียงให้อย่างเปิดเผย
ก็คือการเป็นหัวคะแนนนั่นแหละ

จรรยาบรรณของความเป็นสมาชิก

มีความขาดความอิสระ

ของรัฐไทยไม่ต้องการให้มีการ

ของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้ง

ชั่น จะไม่สะดวก

ก็ต้องถามว่าปัญหาของประชาชน
ในกรุงเทพนั้นมีมากมายหลากหลาย

นี่คือเหตุผลของของ

ใครจะถูกท่านตัดสินเอาเถอะครับ ว่าแต่ละเหตุผลเนี่ยเป็นยังไง
แต่ มีข้อเปรียบเทียบที่คนในพื้นที่ในชุมชนในกรุงเทพเนี่ย เขามาบอกอย่างนี้
เขาบอกแต่ก่อนเนี่ยมีสอขอมีสอกอ ถึงจะทำงานซ้ำซ้อนกันยังไงเนี่ย
สขเนี่ยลงพื้นที่ใกล้ชิดมากกว่าสกเพราะสกเขตหนึ่งมีคนเดียว
แต่สขเขตหนึ่งมีหลายคน ฉะนั้นความทุกข์ร้อนของประชาชนเนี่ยอย่างน้อยเขามีที่ระบาย
น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกเขาก็มาร้องกับกสขนี่แหละ
แล้วพอไม่มีสอขอไม่มีสอกอ เวลานี้ชาวบ้านบอกว่าทุกร้อนไม่รู้จะร้องกับใคร
ร้องไปที่เขตน่ะได้ แต่ว่ามีขั้นตอนเยอะ ข้อเปรียบเทียบอีกอันหนึ่ง
ตอนนี้สกมาจากการเลือกตั้งนี่เขายกเลิกไปแล้ว เขาตั้งสก ที่มาจากการแต่งตั้งเข้าไปแทนเป็นใครอะฮะ
เป็นอดีตปลัดมั่งเป็นอดีตอธิบดีมั่งเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บ้าง ไปทำหน้าที่เป็นสก ซึ่งท่านก็ทำงานได้ดีนะครับ
เข้ามาดูเรื่องกฎหมายเรื่องพรบต่างเรื่องควบคุมการบริหาร
แต่ว่า สกที่มาจากคนเหล่านี้ ไม่กล้าลงพื้นที่ฮะ ผมคุยกับปลัดเกรียงศักดิ์ โลหะชาละ ซึ่งมันจะเป็นท่านประธานสก ท่านก็บอกท่านกำลังเคี่ยวเข็นอยู่ ว่าให้สกลงพื้นที่ให้มากกว่านี้
แต่ว่าเราก็เข้าใจได้ครับ เพราะการลงพื้นที่ บางทีชาวบ้านก็ขอนั่นขอนี่เขาขอเงินจัดงานนั่นจัดงานนี่เขาขอเรื่องทำกิจกรรมในชุมชน สกที่มาจากการแต่งตั้งบอกเอ๊ะ ลงพื้นที่ทีนึงกลับมาก็มีแต่ภาระลงพื้นที่ทีนึงชาวบ้านก็ขอนั่นขอนี่ลงพื้นที่ทีนึงก็ต้องเปลืองนั่นเปลืองนี่
อ้าวแล้วแล้วทำไมไม่นึกถึงว่าตอนที่สขที่มาจากการเลือกตั้งสกที่มาจากการเลือกตั้งเขาก็เจออย่างเงี้ยครับ นี่คือสภาพไทยๆนะฮะ ชาวบ้านเขามีที่พึ่งเขาหวังพึ่ง

คนที่อยู่ในชุมชนไปบอกกับสขไปบอกกับเขต
ทางเขตก็มาเข้ามามีส่วนช่วยเหลือ
อย่างที่บอกฮะ คนที่อยู่ในบ้านมีรั้วเนี่ยไม่เดือดร้อน
ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าสขก็ทำอะไรบางทีก็ไม่รู้จัก
แต่คนที่มีหน้าที่สัมผัสเกี่ยวข้องกับสอขอโดยตรง
คือคนในชุมชนครับ เวลาเขาเดือดร้อน
เขาก็ไม่รู้จะระบายกับใครก็นี่แหละ ได้สก.
ได้สอขอนี่แหละเป็นที่ระบายเป็นที่พึ่ง
ฉะนั้นคิดดีนะครับว่าเราจะไปตัดตอนที่พึ่งของประชาชน
อยากให้คิดมากๆครับคุณมิ้นคุณกอล์ฟครับ
เรื่องนี้เหมือนต้องมองให้รอบด้านมากกว่านี้นะคะบางทีอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะ
ลดขั้นตอนการดำเนินการแต่ว่าจริงแล้วกลายเป็นว่า
ลดขั้นตอนนี้ยิ่งกลายเป็นการสร้างปัญหาเพราะว่ากลายเป็นการเข้าไม่ถึง
และยิ่งเมื่อสักครู่ที่คุณสุภาพบอกว่าจะมีการแต่งตั้งเหมือนยกเลิกสอสอแล้วเอาสวมาแทนเลย
คล้ายอย่างนั้นคล้ายอย่างนั้นแบบเดียวกัน
สกเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้คือไม่ไม่มีไม่
เอาอดีตอธิบดีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ลงไปท่านก็
ท่านก็ไม่ถนัดหรอกลงที่จะลงไปนั่งจ้าจ๋าคลุกฝุ่นกับชาวบ้าน
ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านชาวบ้านเดือดร้อนเขาไม่มีที่พึ่ง
ไม่มีที่พึ่ง อันนี้สำคัญคือต้องเข้าถึงชาวบ้านให้ได้จริงด้วยนะคะ
ก็ต้องฝากไว้จากสิ่งที่คุณสุภาพวิเคราะห์ไว้